เรื่องนี้ไม่ยาวสั้นนะคะ
แต่ย้ำว่าเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ
สำหรับการออกสื่อของมาเฟียสยาม

ก็คือการไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปี

และทีนี้ก็มีการลงไม้ลงมือกันด้วยนะ
เลยทำให้เราจำภาพมาเฟียสยามได้
กลายเป็นข่าวดังเพราะว่าแถลงข่าวที่บชน.

เข้าไปตบหัวนายวีรพันธ์อินทวงศ
หรือว่าเท่าอินทวงหรือว่าฉายามาเฟียสยาม
เพราะว่าในคลิปครั้งปีห้าแปดเนี่ย
ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเขาโพสต์ลงคลิป
เขาบอกว่าถูกมาเฟียสยามทำร้ายร่างกาย

ค่ะและตอนนี้นะคะเขาคือในช่วงคดีนั้น

แต่ทีนี้ออกมามาก่อเหตุอีกครั้ง

จากช็อปเลยนะคะราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท

ผู้จัดการร้านได้เข้าไปแจ้งความกับตำรวจไว้เรียบร้อย

แล้วเขาก็รับสารภาพว่าทำลงไปจริง

คือนายวีรพันธ์อินทวงศ์หรือว่าเท่าอินทวงศ์หรือว่ามาเฟียสยาม ทำผมสีทองทองคนนั้นนะคะนายวีรพันธ์อินทวงศ์
ทุมวันนะคะจับกลุ่มตัวได้ที่ตรงข้ามซอยประชาสงเคราะห์สามนะคะย่านห้วยขวางหลัง
จากที่ก่อเหตุที่เล่าให้ฟังไปก็คือขโมยแจ็คเก็ตตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทไปนี่นะคะ จากการสอบสวนเขารับสารภาพ

การจนวงภัยศาลเป็นเจ้าของร้านที่เดินทางมาชี้ตัวด้วย
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะขโมยเสื้อนะ
แต่วันนั้นชอบจริง

เพราะว่าก่อนหน้านี้มาซื้อหมวกไปละหนึ่งใบ

เหลือไปเห็นเสื้อแจ็คเก็ตชอบมาก

แต่ว่าวันที่มามีเงินติดตัวมา แปดพัน บาท
มันไม่พอเพราะว่าเสื้อตัวนี้
ก็เลยทำทีเข้าไปสวมเสื้อ

คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเขามาซื้อหมวกไปแล้ว

ใช่อันนี้อุดหนุนจริง สองพัน กว่าบาท
แต่พอวันที่สิบแปดตุลาคมอยากได้เสื้อ
ส่วนผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปที่มาด้วยกัน

ไม่มีส่วนรู้เห็นใดค่ะ
ผม มีความกลับไป
ผมพ้นโทษผมเป็นปมด้อยที่ฝั่งนู้นมาก

ถ่ายรูปผมไปลงว่าผมเป็นมาเฟีย หลบหลบกล้องนะหลบกล้องข้างนอกเดี๋ยวไม่ได้ หลบไปหลบกล้องข้างนอก

ผมอยากมาแก้ข่าวตรงนี้ด้วย ผมก็ก่อนหน้าโดนจับครั้งแรกก็ไปซื้อเสื้อผ้ากับน้องเขาบ่อย ที่ของเราที่เราแจ้งความและที่เขาขโมยไป ใช่ ยืนยันว่าใช่แล้วเรารับสารภาพ รับสารภาพกับท่านแต่ผมไม่อยาก
บอกนักข่าวกันว่าผมไม่ใช่มาเฟีย ผมคดีลักทรัพย์ครับผมรับ พี่ขอโทษอีกครั้งหนึ่งพี่อายเหมือนกัน พี่ ครับท่าน ครั้งนี้พอแล้ว อายก็ต้องไม่ทำอีก อายแล้วต้องไม่ทำ อายแล้วทำอีก เข้ามาก็ผิดแล้วยังมาก่อเหตุ โบราณที่ดีๆก็ได้เสียชื่อไปด้วย ก็ใช่ไง ครับผม เสียมาก เขาบอกว่า ใช่คนคนเรา
ที่เข้ามาทำมาหากินมาทำงานในเมืองไทยเขาเรา
ก็เป็นคำรับสาภาพของมาเฟียสยาม
คือเขาบอกว่าจากเหตุการณ์ทำร้ายเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี

ที่โรงภาพยนตร์ห้างสรรพสินค้าสยามพลากรนะครับ
ก็ผู้ลงคลิประบุว่ามาเฟียสยามทำร้าย
จนตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วก็วันแถลงข่าว
ที่บชนกรมชาการตำรวจนครบาน
ผู้เสียหายผู้หญิงก็ปรีเข้าไปตบศีรษะนายวิรพันธ์
ขณะนำตัวมาแถลงข่าวกลายเป็นคลิปโด่งดัง
เพราะว่าในโลกออนไลน์เขามีการตัดต่อคลิปขณะโดนตบ
แล้วก็ เป็นจังหวะต่าง ใช่ขณะร้องไห้ด้วยนะครับ
แล้วก็มีการตัดสินจำคุกในเรียพันธ์เป็นเวลา สิบสี่ เดือน สิบห้า วันนะครับ
และท้ายที่สุดนายวิรพันธ์เขาก็บอกว่าเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าหลังจากปี๕๘ถูกจำคุกไปแล้วพ้นโทษออกมาแล้ว
กลับไปขายเสื้อผ้าที่กรุงเวียงจันทร์ประเทศลาว
ก่อนที่จะข้ามเรือกลับมาประเทศไทยทางจังหวัดน้องคลาย
แล้วก็เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ก็ไปหาซื้อเสื้อผ้าที่ประตูน้ำจะกลับไปขายที่ลาวอยู่แล้วล่ะ
เปิดพักห้องเช่าย่านห้วยขวาง
ก็มาเจอหมวกที่ชอบเสื้อแจ็คเก็ตที่ถูกใจแต่เงินไม่พอ
ก็เลยไปขโมยดังกล่าวรู้สึกสำนึกผิดจะไม่ก่อเหตุอีก
เพราะที่ผ่านมาก็ถูกเพื่อนร่วมชาติตำหนิ
ทำให้เสียชื่อเสียงของประเทศเหมือนกัน
แล้วก็คิดจะบวชเพื่อไทยบาปหลังจากพ้นโทษอีกครั้งนะฮะ
ค่ะส่วนเรื่องของการติดตามจับกลุ่มตัวได้อย่างไร
นะคะพันธุ์ตำรวจโทอาทิตย์ซิมเจริญรอง
ผู้กำกับการสอบสวนสนปทุมวันเปิดเผยว่า
ตำรวจชุดจับกลุ่มได้รับแจ้งจากสายลับบอกว่ามีชายชาวต่างชาติ
มีตำหนิรูปภัณฑ์สันธารตรงกับผู้ต้องหา
ตามภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็มาปรากฏตัว
บริเวณซอยประชาสงเคราะห์สามนะคะก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ
และสามารถจับกลุ่มตัวนายเวียรพันธ์ไว้ได้
เบื้องต้นแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
รับของโจรและหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ